แต่ดูเรื่องนี้ก่อนครับวันนี้เป็นช่วงของเทศกาลตรุษจีน
ใช่ค่ะวันไหว้นะคะ วันไหว้นะฮะ
พรุ่งนี้วันเที่ยววันปีใหม่จีนนะครับแต่ก็แน่นอนแล้วครับว่าการไหว้เนี่ย
ก็จุดทูบจุดเทียน ก็ต้องระวังจริงจริงนะ
ไหว้เทพเจ้าไหว้บรรพบุรุษนะครับไฟไหม้อยู่หลายที่นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่จันทบุรีเนี่ยมีความเสียหายเกิดขึ้นกับบ้านหลังนี้นะครับ
เป็นบ้านไม้กึ่งปูนสองชั้นในสวนผลไม้ตะบนเขาบายศรีอำเภอท่าใหม่
จังหวัดจันทบุรีนะฮะคือเพลิงเนี่ยโหมลุกไหม้รวดเร็วมากนะครับ
ตอนที่มาฉีดน้ำสกัดเพลิงเนี่ยใช้เวลาอยู่ชั่วโมงกว่าสุดท้ายก็ไม่ทันนะฮะ
ที่เป็นไม้นี่วอดหมดนะฮะเหลือแต่ปูนเท่านี้นะครับทุกผู้ชมครับ
มีคนบาดเจ็บสองคนเป็นคุณตาคุณยายที่อยู่ที่บ้านนะฮะ
เป็นเจ้าของบ้านตาอายุแปดสิบสองยายอายุเจ็ดสิบสี่
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะครับนี่คือข้าวของเครื่องใช้ที่พังเสียหายนะครับทุกผู้ชมครับ
ลูกสาวของคุณตาคุณยายเนี่ยเป็นลูกสะพ้ายนะครับ
บอกว่า ตอนที่ไฟไหม้เนี่ยตาโทรมาบอก
ก็คือพ่อสามีเนี่ยโทรมาบอกนะครับบอกว่าไฟไหม้บ้านรีบมาช่วยหน่อย
ก็รีบมาเลยนะฮะลูกบอกตกใจมากมาถึงเพลิงลุกไหม้อยู่ที่ชั้นสอง
และกำลังลามมาข้างล่างนะครับตอนนั้นที่เห็นก็คือสองตายายเนี่ย
ยังพวักพวงอยู่กับการเก็บทรัพย์สินในบ้าน
ยังเป็นห่วงข้าวของอยู่พยายามส่งเสียงตะโกนบอกให้ออกมา
แต่ทั้งคู่ก็หูตึงด้วยฮะสูงอายุนะครับก็ไม่ได้ยินไม่ยอมออกมา
ต้องตัดสินใจวิ่งฝ่าเปลวไฟเข้าไปแล้วไปดึงตัวออกมานะครับ
ส่วนสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้นะครับก็คือตากับยายจุดเทียนไหว้เจ้า
แล้วเทียนมันล้มนะฮะมารู้อีกทีก็คือไฟมันไหม้อยู่ที่ชั้นสองแล้ว
นะตอนนี้ยังประเมินความเสียหายไม่ได้นะครับเพราะว่าในบ้านเนี่ย
จากทรัพย์สินต่างแล้วมีเงินสดมีทองคำด้วยนะครับ
ที่ตอนนี้ก็ไหม้ไปกับกลองเพลิงแล้วก็มีสุนัขตัวหนึ่ง อืม
สุนัขตัวนี้มันตาบอดด้วยนะฮะอยู่ที่บ้านนี้ก็ตายคา
กองเพลิงไปนะครับ ที่ สุพรรณบุรีนะฮะ
สุพรรณบุรีเนี่ยครับทุกผู้ชมครับมีเหตุเพลิงไหม้เหมือนกันนะครับ
จากการจุดทูบจุดเทียนไหว้เจ้านะฮะเป็นบ้านในตะบนพระพลาชัย
อำเภออูทองนะครับก็ต้องระดมรถฉีดน้ำดับเพลิงกันนะครับ
ไม่ให้ลุกลามนะฮะไปสี่คันดับเพลิงเนี่ย
ก็ใช้เวลาอยู่ครึ่งชั่วโมงนะครับเจ้าของบ้านบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้
จุดทูบจุดเทียนไหว้เจ้านะฮะจากนั้นก็ไปทำกับข้าวที่หลังบ้าน คนจุดเทียนไว้
ส่วนตัวสามีเนี่ย ได้ขี่อ่าไปจัดของไหว้รถยนต์ อ่า ค่ะ
ไปจัดของไหว้รถยนต์แล้วสามีได้กลิ่นเหม็นไหม้
ควันไฟพุ่งออกมาจากบ้านก็เลยไปดู
พบว่าจุดที่จุดทูบจุดเทียนไหว้เจ้าเนี่ยที่บ้านเนี่ยโอ้โห
ไฟมันไหม้ฮะ แล้วลุกลามไปถึงตู้นะถึงฝ้าเพดาน
ผนังบ้านไม่ทันแล้วไปช็อตพัดลมด้วยนะครับ
ก็เลยขอฝากเตือนทุกท่านนะฮะเจ้าของบ้านฝากเตือนเลย
บอกว่าอย่างที่บ้านเนี่ยคือแค่จุดทูบจุดเทียนแล้วไม่ทันดู
ไม่ได้นั่งเฝ้าเดินไปแค่จุดอีกจุดหนึ่งแค่นี้
ไฟไหม้เลย ค่ะส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาก็มีไฟไหม้เหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมคะเป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นบริเวณถนนอัศดางในอำเภอเมืองอะนะคะ
ครับรถดับเพลิงไปกันห้าคันเพราะว่าเป็นอาคารพาณิชย์
ก็จะติดติดติดติดกันใช่ไหมคะถ้าไหม้หลังนึงเนี่ย
กลัวว่าจะลามไปหลังอื่น มีเหตุไม่คาดฝันค่ะ อ่า
เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนครราชศรีมาสำลักควันไฟโอ้โห
กำลังปฏิบัติหน้าที่นี่นะคะกู้ภัยก็ต้องรีบนำมาจากจุดเกิดเหตุนะคะ
นำตัวออกมาแล้วก็ต้องให้ออกซิเจนนะคะ
อาการถึงจะดีขึ้นนะคะเหตุการณ์ไฟไหม้เนี่ยนะคะ
จากการถามเจ้าของอาคารลักษณะคล้ายกับสองเหตุการณ์ที่คุณภาคภูมิเล่าไป
จุดทูบจุดเทียนไหว้พระที่หิ้งพระนะคะ
ลืมดับค่ะไฟก็เลยไหม้คุณผู้ชมดูสภาพที่หลงเหลืออยู่นะคะ
ตรงจุดนี้เลยนี่ค่ะที่นอนเข่าของยาเวชพันธุ์
ไม่เสียหายหมดเลยอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ